สวัสดีค่ะติดตามสภาพอากาศรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็นกับดิฉันสุภานีนะคะ
วันนี้วันหยุดยาววันสุดท้ายในช่วงเทศกาลสงกราน
หลายคนกำลังเดินทางกลับกรุงเทพมหานครหรือหัวเมืองใหญ่เพื่อที่จะเริ่มต้นทำงานในวันพรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
เพราะว่าจะได้เตรียมรับมือกันได้อย่างทันท่วงที
สังเกตว่าตอนนี้นะคะกลุ่มเมฆนั้นจะปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
เนื่องมาจากพายุฤดูร้อนก็ยังคงมีอิทธิพลกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำให้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนและเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
ลมแรงและลูกเห็บตกในบางพื้นที่
จะสังเกตอีกหนึ่งปัจจัยนะคะคือมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
ขึ้นไปทางตอนบนของประเทศ
และไปเจอกับมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาจากประเทศจีน
ก็ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองได้
โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะคะแถบภาคอีสาน
ราชศรีมารวมไปถึงทางภาคอีสานตอนบนนะคะ
ก็จะเจอกับพายุฝนฟ้าขนองเป็นจำนวนมาก

พ่อแม่พี่น้องภาคตะวันออกนะคะในจังหวัดจันทบุรี
ก็จะได้รับผลกระทบจากเรื่องฝนฟ้าขนองด้วยเช่นเดียวกัน
จากฝนฟ้าขนองแล้วความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบองศา
และรู้สึกได้ถึงสี่สิบสามองศาก็เกิดขึ้นได้ในหลายจังหวัดนะคะ
แถบภาคเหนือทั้งเชียงใหม่พิศนุโลกด้วย
ส่วนแถบภาคอีสานก็ร้อนจัดไม่แพ้กันค่ะ
เย็นลงมาหน่อยก็แถบภาคใต้นะคะ
ที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ตรวจสอบสภาพอากาศโดยรวมทั้งสัปดาห์นี้นะคะ
ภาคเหนือนะคะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
บางพื้นที่มีลมแรงและลูกเห็บตก
อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสาม องศาเซลเซียส
เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ

ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก

อุณหภูมิสูงสุดที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนภาคตะวันออกนั้นมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
สภาพอากาศนั้นไม่แตกต่างกันมากนะคะ
ส่วนคลื่นนั้นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร

หรือว่าใครจะไปท่องเที่ยวก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ

อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส

ปกป้องเรื่องของอากาศร้อนแล้วก็ฝนกันด้วย
ทั้งหมดนี้คือการคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงเย็น